ตอนเช้า กลางวันไม่ต้องพูดถึง อะไรตกใจ นั่นไงอ๋อนี่ไง ตอนนี้อะตรงนี้น่าน่าจะเป็น
หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ครับ ขอตัด ภาพใหญ่ ได้ไหมฮะ ขอ ตัดภาพใหญ่สักนิดนึงอันนี้น่าจะ เป็นการ กิจกรรมที่เมื่อกี้ผู้ชุมนุมเขาได้บอกว่าเดี๋ยวจะมี กิจกรรมเนี่ยที่สำนักงานตำรวจแห่ง กู ก็ถาม ไหนดู หน่อยสิอะ อะขึ้นมาขึ้นมา อ๋อ

แต่น้ำจิ้มมันเลิศอะคุณแม่น้ำจิ้มต้องมีหลากหลายต้องมีสามน้ำจิ้ม อุ้ย แต่ ผักเยอะเครื่องเคียง เยอะ อืมนี่ นี่ เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเองว่ายังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเนี่ย แล้วดูเห็นหมูกระทะเนี่ยโอ้โหท้องร้องเลยเนี่ยฮะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ไฮไลท์น่าจะมาแล้วนะฮะจากที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มวลชนตั้งโต๊ะหมูกระทะหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ่า อืม อืม